มีชายคนหนึ่งอายุสี่สิบเก้าปีนะครับ
คือญาติพี่น้องเขาบอกว่าขอให้ตำรวจเนี่ยเร่งคลี่คลายคดีให้หน่อยแล้วกัน
เพราะว่าเขาถูกพบเป็นศพนะมีเชือกแขวนคออยู่ที่ฝ่ายน้ำล้นนะครับ
แล้วที่อกมีแผลถูกแทงมีเสื้ออุดปากด้วย
คือญาติพี่น้องบอกคงไม่ใช่การฆ่าตัวตาย
คนร้ายเนี่ยต้องการประจานด้วยหรือเปล่าฆ่าแล้วเอาศพมาแขวนตรงนี้ประจานหรือเปล่า
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายบุญทงบุญปากดีนะครับอายุสี่สิบเก้าปี
แขวนคออยู่ตรงนี้ครับใช้เชือกสีแดงแขวนกับราวสะพานข้ามคลองส่งน้ำนะครับ
เสื้อเนี่ยเสื้อของตัวเขาเองเนี่ยถูกถอดเอามาอุดปากเอาไว้
แล้วก็มีบาดแผลตามร่างกายนะครับที่ถูกแทงในสี่แผลด้วยกัน
กลางท้องสามแผลใต้ราวนมด้านซ้ายอีกหนึ่งแผล
มีไฟฉายของผู้ตายวางอยู่บนฝ่ายนะแล้วก็เปิดไฟส่องไปที่ศพด้วย
ลักษณะแบบนี้เนี่ยญาติพี่น้องบอกสงสัยประจานแน่นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น สิบห้า ตุลาคมนะครับจุดที่เจอศพเป็นฝ่ายน้ำล้นคอนกรีต
ห้วยทรายตอนล่างที่ตำบลน้ำจั้นอำเภอเซกานะครับ
คือสามวันต่อมาเนี่ยมีชาวบ้านเขาไปเจอรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
ถูกทิ้งอยู่ที่ลำห้วยด้วยนะครับห่างจากจุดที่เจอศพกิโลเมตรกว่า
แล้ววันนี้ตำรวจสืบสวนภูทรภาคสี่นะครับแล้วก็ชุดสืบสวนของบึงการด้วย
ชุดสืบสวนของสพโป่งไฮด้วยลงพื้นที่ไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ลูกชายของผู้ตายบอกว่าได้ยินเสียงพ่อขี่รถออกจากบ้าน ตอนสามทุ่มกว่านะ
ซึ่งปกติพ่อจะไปกรีดยางพารานะฮะแล้วช่วงตีสามเนี่ยแม่ก็จะตามออกไป
แต่ไม่เจอพ่อนะครับสุดท้ายเนี่ยมาเจอพ่อเป็นศพแบบนี้นะครับ
ตอนกรีดยางแม่ก็เห็นแสงไฟอยู่ตรงอยู่ตรงฝ่ายอะครับ แต่แม่ไม่กล้าไปเพราะว่าตรงนั้นน่ะ
คนขี้เหล้าขี้ยาอะไรมันชอบไปตกเบ็ดอยู่ตรงนั้นนะครับห่างจากศพประมาณยี่สิบเมตรนี่แหละครับ
ผมก็เห็นเชือกแต่ว่าแม่เห็นเชือกกับเห็นหัว ผมก็เลยบอกแม่ถอยเลยเพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นคนใจแข็งอะไรขนาดนั้นนะครับ
ตอนแรกก็คิดว่าพ่อน่าจะน้อยใจแล้วก็ผูกคอตาย
จากลักษณะที่ตำรวจพูดหรือหรือคนที่เขาเห็นพูดอะมันเหมือนการประจาน มันเหมือนพ่อแบบทำอะไรร้ายแรงผิดร้ายแรงมากค่ะ
เพราะว่าปากพ่อก็มีเสื้ออุดอยู่ เหมือนไม่ให้พูด ตัวก็ยังมีรอยแทงอีก แถมยังเอาไปแขวนเพื่อประจานอีก
แกอยากไปอยากหนีจากตรงนี้อยากหนีจากสังคมแบบนี้ ค่ะ
ก็เลยบอกว่าเออถ้าถ้าพ่อไม่ไหวก็มาก็มาวัวควายก็ขายทิ้งอะไร
จุดที่ไปเจอรถจักรยานยนต์ของนายบุญทงผู้ตายเนี่ยมันจะมีรอยรถเบรกเป็นทางยาวด้วยลักษณะจะกลับรถไปที่กระท่อม
ซึ่งญาติเชื่อว่าแต่ละจุดเนี่ยมันต้องเกี่ยวข้องกันนะน่าจะมีผู้ก่อเหตุมากกว่าสองคนด้วยซ้ำ
เพราะว่านายบุญทงเขาเป็นคนแข็งแรงน้ำหนักตัวก็เจ็ดสิบกิโลกรัมกว่า
ก็อาจจะถูกลักษณะถูกฆ่าแล้วก็เอาศพมาแขวนประจาน
ตำรวจกำลังเร่งสืบสวนสอบสวนอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้ตัวกลุ่มผู้ต้องสงสัยแล้วนะครับ

ปมเหตุของการฆ่ากันและประจานแบบนี้ยังไม่ได้ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับ
เรื่องความขัดแย้งส่วนตัวเรื่องยาเสพติดชู้สาว
ยกเว้นฆ่าชิงทรัพย์ที่ตำรวจบอกว่าคงจะไม่ใช่การฆ่าชิงทรัพย์นะฮะ